สำหรับพระราชกรณียกิจของในหลวงราชการที่ เก้า นั้นมีมากมายจริงๆ
หลายพื้นที่ปกคลุมไปทั่วพื้นที่
พระองค์ไม่ได้ทรงเล็งเห็นเพียงแค่ความสำคัญในเรื่องของความเป็นอยู่ของประชาชนเท่านั้น
แต่ในเรื่องการศึกษาพระองค์ก็ทรงให้ความสำคัญด้วย
ครั้งหนึ่งทรงเสด็จพระราชดำเนินไปที่จังหวัดยะลา
ในวันนั้นมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นด้วยนะคะ
แต่ในหลวงราชการที่เก้าก็ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ ยี่สิบสอง กันย
น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้า
ลูกเธอทั้งสองพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากตำหนักทัก
ยะลา ประชาชนกว่า สามหมื่น คนเดินทางไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
เนืองแน่นเต็มพื้นที่สวนสาธารณะสนามโรงเรียนพิธีช้างเผือก
สถานที่ประกอบพระราชกรณียกิจในวันนั้น
แม้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เสด็จไปจังหวัดยาลา
แต่ทุกคนต่างตื่นเต้นและดีใจ
คนเข้าไปจับจองพื้นที่นั่งรอตั้งแต่เช้า
เพื่อให้มีโอกาสได้เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
รับเสด็จอย่างใกล้ชิดมากที่สุด
โรงเรียนอยู่ใกล้กับ สถานที่ที่พระองค์ท่านเสด็จมา
ก็เลยทราบข่าวจากทั้งนักเรียน
ทั้งจากเพื่อนครูจากอะไร

คือปกติแล้วถ้าหากว่าทราบข่าว
เกี่ยวกับเรื่องของการเสด็จ ของในหลวง
ก็จะจะไปรับเสด็จ ทุกครั้งที่สามารถไปได้
ประชาชนที่เข้ามา มารับเสด็จ
ก็ ต่างคนต่างก็เฝ้ารอ
รอรอท่านจะ ประทับผ่าน
เพราะชาวบ้านก็ที่ดูใกล้เคียง
เขา เขาก็ตื่นเต้นดีนะครับ

ต่างคนก็อยากจะเข้าใกล้
คนอยู่หน้าก็ไม่ให้ข้างหลังเข้ามา
ทุกคนมาต้องการจะให้ใกล้ที่สุด
จะมองเห็นพระองค์ได้ใกล้ที่สุด
ช่วงเวลาประชาชนกำลังปิติยินดีที่ได้ชื่นชมพระบารมี
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

ก็เกิดเหตุรุนแรงไม่คาดฝันขึ้น
ผมยืนอยู่ ที่ตรงน้ำ

เผื่อมีที่จะได้ยืน
ขยับไปประมาณ ไม่นานนะที่ยืนรออยู่ไม่นาน

เห็นคนเขาก็วิ่งผมก็ วิ่งตามเขาเลย

หนีออกไปก่อน เพื่อด้วยความตกใจว่าระเบิด
ตอนที่วิ่งไปนั้นตกใจว่าระเบิดคือจะเอาตัวรอดก่อนใช่ไหม
พอวิ่งไปสักพักนึกขึ้นได้ว่าพระองค์ท่าน
นี่เรามารับเสด็จพระองค์ท่านก็ยังอยู่อีก
พระองค์ท่านไม่กลับ ก็กลับมาอีก
ชาวบ้านเขาจะพูดอย่างนั้นละทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
ท่านก็มองดูแล้วก็ไม่มีสะทกสถานนะก็
ความกลัวหรืออะไรท่านเดินปกติแต่ว่าเขาก็ ล้อมหน้าล้อมหลังนะฮะ
ท่านก็เดินปกติ ก็มีความภูมิใจเยอะ
ที่ได้มองเห็นท่านชัดๆเราก็ มีความรู้สึกว่า

เมื่อได้ยินเสียงระเบิดขึ้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่านั่นคือระเบิด
แต่คิดว่าคงจะมีใคร
จุดประทัดเล่น บอกว่าเอ๊ะไม่น่านะ
จะมีการจุดประทัดในลักษณะที่ต่อหน้าที่ประทับอย่างนี้
พอปังเนี่ยปังแรกเนี่ยก็ออกไป
มันมีความรู้สึกว่ามันแปลกก็ออกไป
ออกจากที่ที่ยืนคอยอยู่
พอออกไปสักพักหนึ่งก็นึกว่า

แล้วเราไปซะในหลวงจะอยู่กับใคร

ก็เลยกลับเข้ามาใหม่

มีคนข้างเขาบอกว่า
ที่น่องเนี่ยมีเลือดนะ

มีคนใกล้เคียงบอกว่า
ถ้าอย่างนี้ไปโรงพยาบาลดีกว่า

หมอก็แยกตัว
เพราะว่าเป็นเป็นผู้ป่วยก็แยกตัว

เป็นห้องห้องผู้ป่วยโดยตรง
เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีผู้บาดเจ็บ สี่สิบเจ็ด คน
ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลยะลา
ซึ่งหนึ่งในผู้ประสบเหตุเล่าว่า

แต่ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จเยี่ยมผู้บาดเจ็บด้วยพระองค์เอง
ยังความปราบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะทรงรับสั่งด้วยความห่วงใย
คณะแพทย์ให้ทำการรักษาอย่างดีที่สุด
มีคนมาบอกว่า
ในหลวงท่านเสด็จมาเยี่ยมคนที่บาดเจ็บ
เราก็เสียดายมากว่า ทำไมเรา

โดยที่เราไม่ได้รับเสด็จด้วยนะ
เพื่อนเขาก็เล่าให้ฟังตอนหลังว่า
ในหลวงท่านตรัสว่า
ให้รักษาผู้เจ็บป่วยให้ดีที่สุด

แทนที่ว่าในหลวงจะได้พักผ่อนในช่วงนั้นเนี่ย
กลับต้องดูแลพวกเราอยู่อีก
มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร
แต่มันมีความรู้สึกตื้นตันแล้วก็ คือนอนน้ำตาไหลนะนะ
และเสียดายว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ดูไม่ได้รับเสด็จ ตรงจุดนั้นด้วย
น้ำพระทัยที่ทรงมีต่อประสบกรณิกรยังคงตราตรึงในความทรงจำ
ทุกพื้นที่ในแผ่นดินขวานทอง
แม้จะเป็นถิ่นธุรกันดาลห่างไกล หรือแม้จะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรง
แต่ความห่วงใยที่ทรงมีต่อราศดรไม่เคยห่างหายไปแม้แต่น้อย

เพราะท่านทรงงานมาเราเห็นตอนหลังก็ที่ท่านทรงงานมาทุก
ทุกอย่างที่ท่านให้ประชาชนเยอะ
โครงการท่านที่ลงมาจังหวัดยะลานี้ก็สำเร็จทุกโครงการ
มีความภาคภูมิใจแล้วก็ จงรักภักดี
คือ ความจงรักภักดีการเทิดทูนนี่ก็ ก็ไว้เหนือหัวอยู่แล้วครับ
นอกจากพระที่เราบูชาแล้วก็รองลงมาก็คือพระมหากษัตริย์
มีหนึ่งเดียวในโลกที่ ที่เรามีพระมหากษัตริย์แบบนี้
ที่อื่นไม่มี เพราะพระมหากษัตริย์ประเทศอื่นๆก็มีความ มีมีความสุขสบายอะ
แต่พระองค์ท่านเนี่ย จะ ดูแลประชาชนทั่ว ทั่วทั้งประเทศ
ถ้าจะบอกว่า ชีวิตตัวเองที่มีอยู่
ถ้าสามารถที่จะ ทดแทนหรือ ต่ออายุของในหลวงได้
แม้แต่เล็กน้อยก็จะกระทำ
อะไรก็ได้ที่สามารถที่จะให้ ในหลวงท่าน
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ถ้ามีโอกาส ก็จะทำ